คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นนะคะ
แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการจัดสวนถือว่าทำรายได้ได้อย่างดีเลยค่ะ
ดอกชมพูฮาวายหรือแฮปปี้เนส สีชมพูหวานบานสะพรั่งเต็มสวน
มองแล้วรู้สึกสดชื่น จนอดไม่ได้ที่จะแชะแชะแชะเก็บภาพความสวยงามไว้ค่ะ
เดินเข้าไปอีกจะพบกับสถานอนุบาลพันไม้กระถางบนพื้นที่ สิบสอง ไร่
โดยครั้งแรกมาจากการให้เช่าต้นไม้ตามสถานที่ต่างๆ ปรากฏว่าผลตอบรับดีค่ะ
จึงทำให้ขยายธุรกิจมาอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจจัดสวนเนี่ย มันเป็น มันเป็นธุรกิจใหญ่นะ
มันเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเลย มันไม่ได้เป็นธุรกิจที่ที่ ที่เรียกว่ารับจัดสวน
สมัยก่อนก็คือรับจัดสวนเราก็คิดว่ามันเป็นการรับจัดสวนตามบ้านใช่ไหมสเกล
ก็คือบ้านเป็นอะไรณวันนี้มันมันไม่ใช่แล้วมันเป็นระบบ
มันเป็นธุรกิจใหญ่พอสมควร ปัจจุบันธุรกิจรับจัดสวนไม่เพียงแค่รับจัดสวนในบ้าน
แต่ได้ขยายไปตามโครงการขนาดใหญ่ เช่นสวนสาธารณะต่างๆ สถานที่สำคัญระดับประเทศ
ทำให้เกิดอุตสาหกรรมรับจัดสวนที่มีโครงสร้างหลักประกอบด้วย
เจ้าของโครงการ ผู้ออกแบบ ผู้ควบคุมงาน บริษัทรับเหมาจัดสวนปรับภูมิทัศน์
ไปจนถึงบริษัทที่ปลูกต้นไม้เพื่อส่งให้กับธุรกิจนี้โดยเฉพาะ
มีการแข่งขันที่สูงขึ้น แต่บริษัทก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้
ด้วยคุณภาพของงานที่ออกมาตรงตามแบบที่ลูกค้าต้องการ
เราเองเป็นผู้รับเหมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำตามแบบ โดยส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้รับเหมาเราจะทำตามแบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เราทำงานเนี่ยเราก็ทำ สมบูรณ์ตามแบบนะฮะครบตามแบบทุกอย่าง
แล้วก็หนึ่งเรื่องของคุณภาพเรื่องราคา

เรื่องความซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นผลงานเราเองทุกวันนี้เนี่ยก็ยังประจักษ์อยู่
เพื่อเพาะพันไม้ที่ต้องใช้ในปริมาณมากๆ
เช่นปาล์มกระเพาะ ไม้ดอก กล้วยไม้ป่า ไม้พุ่มคุมดินต่างๆ
เพื่อลดปัญหาเรื่องขนาดของต้นไม้ที่จำเป็นต้องมีขนาดและลักษณะตรงตามแบบที่กำหนด
การลงทุนทำแหล่งเพาะปลูกและทีมงานอย่างครบวงจร
จำเป็นต้องมีเงินทุนมากพอสมควร
ทำให้ชาญชัยขอสินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพเพื่อมาขยายธุรกิจ
ถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
อย่างไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องอาศัยสถาบันการเงิน
ใช่ไหมฮะตั้งแต่เริ่มขอหนังสือค้ำประกันธนาคาร
หรือว่าขอหนังสือค้ำประกันเพื่อไป ลงนามในสัญญา
แม้กระทั่งว่าเงินทุนที่คุณจะต้องเอามาหมุนเวียน
รงการใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะรับเงินเป็นงวดงวดไปใช่ไหมฮะ ถ้าเราเองก็จะต้องให้แบงค์เนี่ยช่วย support เรา ใช่ไหมในเรื่องแต่ละโครงการ
อาจจะเป็นของเป็นเงินทุนหมุนเวียนในโครงการ

เราสร้างมาเนี่ยการที่เราจะขยายธุรกิจขยายกิจการ
ก็ต้องอาศัยธนาคารเป็นหลัก
โครงการโลกใต้ทะเลของมหาวิทยาลัยบูรพา
โครงการศูนย์ราชการกรุงเทพมหานคร
และโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา

โดยแต่ละปีมีผลประกอบการไม่น้อยกว่า สองร้อย ล้านบาท
ขยายตัวต่อเนื่องเฉลี่ยร้อยละสิบต่อปี
ธุรกิจรับจัดส่วนครบวงจรมีโอกาสเติบโตมากแค่ไหน
และก้าวแรกของการขยายการลงทุนต้องทำอย่างไร
ไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ธีระกนกกาญจนรัตน์ค่ะ
ดังนั้นสิ่งทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นต้นไม้
เรียกว่าเป็นตัวที่ดึงกระแสเงินสดของเขามากมายมหาศาล
นะครับกับทางสถาบันการเงินนะครับหรือแบงค์นะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ยคือธนาคารกรุงเทพ
เรียกต้องทำงาน partner กันเลยเพื่อควบคุมกระแสเงินสดตรงนี้ให้ได้
เพื่อนบ้านนะฮะผมอาจจะแนะนำประเทศที่ ลองสำรวจดูแล้วเนี่ยมีเรื่องของพันไม้และการดีไซน์เนี่ยคล้ายคลึงกับประเทศไทย
นะครับอาจจะเป็น ประเทศพม่าที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ

บางครั้งสินค้าบางอย่าง เช่น พันธุ์ไม้ต่างๆ
เราสามารถนำจากเมืองไทยเข้าไปได้ไหม
การปรับตัวและหาพันไม้ใหม่ที่ตอบโจทย์ตลาดได้
จะเป็นกุญแจความสำเร็จที่สำคัญ
ที่ทำให้ธุรกิจนี้อยู่รอดได้อย่างยั่งยืน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน